เพื่อที่จะนำเอาเงินไปสร้างอาคารเรียนที่จังหวัดตาก
ซึ่งครั้งนี้ได้เดินทางเอาเงินไปมอบด้วยตัวเองด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลค่ะ
หลังเดินทางมาส่งมอบอาคารเรียนแห่งใหม่
ให้กับโรงเรียนบ้านขุนห้วยแม่ท้อ
สาขาบ้านเชอร์เซอร์คีอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก
จุดเริ่มต้นโครงการนี้เกิดขึ้นได้
เพราะกิฟต์วิลาวันอภิญญพงศ์
ทราบข่าวจากพี่ชายที่เป็นคุณครูประจำบ้านเชอร์เซอร์คี
ยังขาดแคลนอาคารเรียนอุปกรณ์การศึกษา
ก่อนจะปรึกษากับเพื่อนนักวอเล็กบอลหกเซียน
ระดมทุนจากแฟนคลับภาคเอกชนมาจัดสร้างอาคารเรียน
ที่ใช้แผงโซล่าเซลล์สร้างพลังงาน
งบประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท
ประกอบด้วย สอง ห้องเรียน หนึ่ง ห้องสมุด
พร้อมตั้งชื่อว่าอาคารครอบครัววอเล็กบอลไทย
เพียงแต่การลงขันหาทุนทรัพย์สร้างอาคารเรียน
ตบสาวยังลงแรงจัดกิจกรรมต่างให้กับน้อง
สร้างรอยยิ้มทั้งกลางวันและกลางคืน
พูดถึงเด็กนะคะเขาก็อยู่แต่บนนี้บนดอย
ไม่ค่อยได้เจอพี่เจอผู้คน
หรือว่าได้รับการสนับสนุนอะไร
เราก็คุยกันว่าอย่างน้อยเรามาเราสร้างอาคารเรียนให้เด็กแล้วอะ
พอเรามามาถึงวันมอบเราก็อยากที่จะขึ้นมาหาน้อง

จากกิจกรรมฐานการเรียนรู้ซึ่งก็จะมีระบายสี
มี ปั้นดินน้ำมันมีร้องเพลงเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปั้นดินน้ำมัน
เราก็พยายามเอากิจกรรมที่เด็กข้างล่างเนี่ย
เขาสามารถหาได้ทั่วไปตามตลาดนัด
คืออยากระบายสีปูนมัสเตอร์เนี่ยไปตลาดนัดก็เจอแล้ว
แต่สำหรับข้างบนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเขา

พื้นที่แห่งนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์

ในการไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือ
เราไปทานข้าวที่กรุงเทพเนี่ยเราก็ไปทานด้วยกันบ่อย พอถึงร้านทานข้าวก็ต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์ แต่มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทุกคนเนี่ย มา ก้มหน้า

นโยบายของสมาคมกีฬาวอเล็กบอล

จะเป็นตัวอย่างที่ดีในสนามแล้ว

ให้กับเยาวชนในเรื่องของจิตอาสา
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ ธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน